ตีหนึ่งที่ผ่านมาที่จังหวัดตรังครับมีร้านเป็นสถานบันเทิงชื่อ
ตำรวจหน่วยสวาสตร์โอ้โหใช้ปืนไปกราดยิงคนในร้าน
อยู่ถนนพัทธลุงตะบนบ้านโพครับ ผู้เสียชีวิตที่โดนยิงไป
ชื่อนายจิตกรหรือว่าขาวอายุสามสิบสองปีเขาเป็นคนสนิทนักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะ
หลังหัวสองนัดกระสุนทะลุปากครับ สะบักหลังซ้ายอีกสามนัด อุ้ย
ชายโครงขวาหนึ่งนัดต้นแขนขวาสามนัดรวมเก้านัด
โอ้โหขาวนี่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตเลย มีคนเจ็บเป็นเพื่อนผู้ตายนี่แหละ
คุณผู้ชมฮะคนเจ็บชื่อนายเอกพฤษหรือว่าต้อมอายุสามสิบสี่ปี
โดนปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละยิงเข้าที่สะโพกซ้ายหนึ่งนัด
ข้อเท้าซ้ายหนึ่งนัดครับแล้วมีคนเจ็บไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคน
คนนี้โดนลูกหลงโดนยิงเข้าไปที่ข้อศอกซ้ายหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตรังไป ไปดูในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีหัวกระสุนหนึ่งหัวแล้วก็มีลูกกระสุนปืน
ไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งนัดสอบถามทราบว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตนะ
มากันสามคนมานั่งดื่มกินกันช่วงเที่ยงคืนครับ
ส่วนคนก่อเหตุนี่สิใครเนี่ยชื่อจ่าสิบตำรวจชุติพลหน้าแก้วหรือว่าจ่าเบิร์ต
ตำแหน่งผบหมู่งานป้องกันและปราบรามสภบ้านหนองเอื้อง
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการชุดสวาสตร์ด้วย
มานั่งดื่มกินพร้อมกับเพื่อนที่เป็นตำรวจรวมสองนาย
แล้วตำรวจทั้งสองนายเนี่ยเป็นอดีตกาดของทางร้าน
จะลาออกจากร้านไปได้ประมาณเดือนนึงก่อนจะมาก่อเหตุขึ้น

ทำให้มือยิงและเพื่อนตำรวจด้วยกันพากันวิ่งหนีออกจากร้าน

พนักงานร้านเนี่ยบอกว่าตำรวจทั้งสองนายซึ่งรวมจ่าเบิร์ตมานั่งดื่มกินแล้วเมาหนักมาก
คาดว่าน่าจะดื่มจากที่อื่นมาก่อนครับ
ก่อนที่มือยิงจะถีบเก้าอี้กระเด็นไปโดนผู้ตาย
ผู้ตายเนี่ยโมโหลุกขึ้นไปผลักมือยิงออก
ก่อนผู้ตายจะเดินขึ้นมาทางบันไดชั้นสองครับ
ไอ้นาทีนั้นแหละจ่าเบิร์ตชักปืนตามประกบหลัง

แล้วตามไปประกบหลังนะยิงใส่
จากนั้นจ่าเบิร์ตก็โอ้โหยิงใส่
จนผู้ตายล้มฟุบคาที่ไปเลยครับ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกเชื้อชาติยาวดำ

เชิญตัวพยานซึ่งเป็นเพื่อนผู้เสียชีวิต
และพนักงานเสิร์ฟของร้านเจ็ดปากมาสอบปากคำ
ครับแต่ว่าปมสาเหตุคาดว่าอาจจะเป็นการคำเหม็นกันในร้าน